คุณผู้ชมฮะจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อวาน

เกิดขึ้นกับนักร้องที่ร้องที่ผับที่ชัยนาธ
และกำลังขับรถกลับที่นครสวรรค์
ปรากฏว่ารถชนเสียชีวิตนะครับ
ก่อนจะชนเขาขับรถแล้วก็โทรศัพท์คุยกับแฟนไปด้วยนะ
บอกแฟนว่ากำลังจะกลับแล้ว
แล้วก็เปิดลำโพงในรถไงคุณ
แฟนได้ยินเสียงดังโครมสนั่น
จากนั้นสัญญาณหายไป

ก็เลยโทรไปบอกเพื่อนให้ช่วยตามหาหน่อย

สภาพรถพังเละเลย
กว่าที่เจ้าหน้าที่จะค้นหารถคันนี้เจอนะคุณ

และสภาพมันพังเสียหายหนักนะครับ
ผู้เสียชีวิตก็คือนายอัครชัยมั่นนวล
หรือว่าไอซ์อายุ ยี่สิบสาม ปี
นักร้องนำของวงดนตรีชื่อดัง
ในเมืองชัยนาฏชื่อว่าวงอเมซอนนะครับ
พอญาติญาติมาต่างร้องไห้กระงม
ขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยกันนำร่างขึ้นมานะครับ

แล้วก็การกู้ร่างออกมาจากรถค่อนข้างจะยาก
เพราะว่าติดคาซากรถและรถเละแบบนี้นะฮะ
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบนถนนผนโยธิน
พื้นที่ตำบลเขาท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดชายนาฏนะครับ
ที่เกิดเหตุมีร่องรอยรถเสียหลัก
ขอบถนนเป็นทางยาวกว่า สามสิบ เมตร
ก่อนจะชนโคนเสาไฟฟ้าอย่างแรง

ร่างของนายไอซ์ติดอยู่กับชิ้นส่วนหลังคา
และประตูรถยนต์ใกล้กับโคนเสาไฟ
โดยเสียชีวิตสภาพคือกระโหลกศีรษะแตกเลยนะครับ

ส่วนรถเก๋งพุ่งเข้าไปในพงหญ้า
อยู่ห่างออกไป สิบห้า เมตรนะครับ

ในงานเลี้ยงที่รีสอร์ทที่อำเภอมโนรม

ไอซ์ก็ขับรถแวะมาหาเพื่อนหน่อย
แวะมาหาเพื่อนที่ร้านอาหารในตัวเมืองชัยนาธนะครับ
แล้วก็ยังขอขึ้นแจมร้องเพลงสุดท้าย
ก็คือเพลงแฟนเก่าคุณ ของวงลาบานูนนะครับ
แล้วจากนั้นไอซ์ก็ขอตัวกลับ
แล้วไอซ์ตอนกลับบอกว่าไปแล้วนะพี่

ไม่ได้เอกใจว่าไอซ์จะเกิดอุบัติเหตุ

ไอซ์เป็นคนนิสัยที่ขับรถเร็ว
รุ่นพี่แล้วก็เพื่อนเลยเป็นห่วงนะครับ
แต่จากนั้นมาประมาณสักยี่สิบนาทีแล้วครับ
แฟนสาวของไอซ์ก็โทรมาบอกเพื่อน
บอกว่าระหว่างที่ไอซ์กำลังขับรถกลับบ้าน

คือข้ามจังหวัดนะฮะจากชัยนาธไปนครสวรรค์
ก็โทรศัพท์คุยกับแฟนเปิดลำโพงคุยกัน
แฟนบอกว่าไอซ์กำลังบอกว่า
ไอซ์บอกกับเธอนะบอกว่ากลับบ้านแล้วนะ
ส่วนแฟนของไอซ์ก็บอกไปบอกค่อยขับนะ

จู่แฟนก็ได้ยินเสียงโครมดังสนั่นแล้วครับ
แล้วก็โทรศัพท์สัญญาณตัดไป

ก็เลยโทรไปบอกเพื่อนของไอซ์ที่อยู่ที่ชายนาฏ

เพื่อนออกตามหาตามข้างทางไม่เจอนะครับตอนแรก
คิดว่าอาจจะจอดรถไปนอนตามปั๊มหรือเปล่า

จนกระทั่งหาไปหามาเนี่ย

รอยรถบนถนน
แล้วก็ต้องส่องไฟเข้าไปในป่ารกข้างทาง
จนมาพบซากรถและรีบแจ้งกู้ภัยนะครับ
ครอบครัวนำร่างกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้าน
ในอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
แฟนสาวของไอซ์บอกว่าทำใจไม่ได้จริง
ส่วนที่มีข่าวออกไปก่อนหน้านี้ว่าไอซ์โทรวีดีโอคอลกับเธอ
จนกระทั่งเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่า
เพราะว่ามัวแต่ใช้โทรศัพท์บนรถหรือเปล่านะครับ
แฟนสาวบอกว่าความจริงไม่ใช่วีดีโอคอลกัน
แค่เป็นการเปิดสปีกเกอร์โฟนหรือว่าเปิดลำโพงในรถเท่านั้น

ไอซ์เนี่ยจะโทรมาบอกทุกครั้งว่าจะกลับบ้านแล้วนะ
แต่ถ้าถามถึงลางสังหรณ์แฟนของไอซ์บอกว่า
วันก่อนไอซ์เนี่ยไปขอขอโทษฮะไอซ์เนี่ยจะขอไปที่ไหนสักที่หนึ่ง
จำไม่ได้แล้วก็พูดว่าขอไปครั้งเดียวครั้งสุดท้าย
เธอบอกน่าจะเป็นคำพูดที่เป็นลางไม่ดีนะครับ
แล้วก็ที่ผ่านมาไอซ์ก็เป็นคนขับรถค่อนข้างเร็ว
เธอเองก็มักจะเตือนเสมอเพื่อนก็รู้นิสัยไอซ์

ส่วนคุณแม่ของไอซ์ก็เล่าให้ฟังนะครับบอกว่า
ที่ลูกชายจะออกจากบ้านลูกชายได้ชวนนะฮะกินข้าวกันก่อน
แต่ว่าทีนี้นะครับแม่ก็บอก กินไหม
สรุปสุดท้ายนะฮะปรากฏว่าลูกชายไม่ทันได้กินคุณ
เพราะว่าลูกชายต้องรีบออกไปทำงานนะครับ
พอตีหนึ่งเนี่ย ก็แม่บอกว่าคิดว่าออกมารอรับลูกเหมือนทุกทีดีกว่า
เพราะว่าลูกจะกลับมาช่วงเวลาประมาณนี้
หลังจากเลิกงานร้องเพลงตามผับเรียบร้อยแล้วนะฮะ
แต่ทีนี้ในวันเกิดเหตุนะฮะลูกไม่กลับมา
กระทั่งมารู้ข่าวร้ายในช่วงเช้ามืดนะครับ
ก็เลยเดินทางไปกับสามีเพื่อตามหาลูกชาย

กว่าจะเจอรถที่ประสบอุบัติเหตุ
กว่าจะเจอร่างลูกชายที่ติดคาในรถนะฮะ

ตีหนึ่งก็ออกมาดู ว่า ลูกกลับยังก็ยังไม่กลับ
แม่วนหาอยู่พักนึงแต่เห็นแล้วตรงนั้นน่ะ
ว่าเป็นรถมีอุบัติเหตุแต่ไม่เห็นรถเก๋ง
เห็นแต่ตำรวจนิ้งก็คิดว่าคงไม่ใช่
ก็เลยวนไปนู่นสารกลางนู่นแล้วก็บอกแฟนเขาบอกเจอแล้วเจอแล้ว
ทุกอย่างทำให้แม่หมดซื้อของให้แม่ทุกอย่าง

แม่รักลูก ให้ลูกหลับให้สบายไม่ต้องห่วงแม่ นะครับคน
คนนี้คือไม่ใช่แม่ของไอซ์นะฮะเป็นนักข่าวของเรา
นะครับคุณแม่ก็ไม่ขออนุญาตไม่ขอที่จะเปิดเผยหน้าตานะครับ
ก็ต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะฮะ
ก็อยากให้กรณีของอุบัติเหตุเป็นอุทาหรณ์ให้กับผู้ใช้รถ

โดยเฉพาะการขับรถกลับบ้านดึกดื่น
แล้วก็ขับรถข้ามจังหวัดข้ามพื้นที่ด้วยนะฮะ